ที่ต้องการกลุยทางสู่รัสเซียในบอลโลก
ทางบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดนั้นก็ได้มีการมอบเงิน
ข่าวนี้ผมสรุปให้ฟังสั้นๆนะครับว่าสุดท้ายเนี่ย มอบออกมาโดยคุณถาปนะสิริวัฒนภักดีกรรมการผู้อำนวยการใหญ่นะครับบริษัท
กับมหาชนก็มอบให้หนึ่งร้อยล้านบาทนะครับ
ชื่อว่ากองทุนช้างศึกแบ่งใช้เป็นเวลาสิบปี

หมายก็คืออยากจะไปใช้อะไรก็ใช้ได้เลยนะครับ
แต่ว่าต้องทำเรื่องมาเพราะเดี๋ยวจะมีคณะกรรมการดูแลกองทุนนี้

เดี๋ยวจัดสรรเงินทุกก้อนอย่างเหมาะสมครับ
เขามีกฎกติกาในการจัดสรรเงินรางวัลหรือเงินอัดฉีดอยู่
เพราะฉะนั้นเพื่อให้เขาเข้ามาดูแล
ผลประโยชน์ของนักเตะสังกัดสโมสรเขา
การจัดสรรเรียบร้อยแล้วก็จะ แจกจ่ายเงินให้กับ นักเตะ โค้ช ผู้ฝึกซ้อมผู้ฝึกสอนและผู้ที่เกี่ยวข้อง ตามสัดส่วนความเหมาะสม
ส่วนทางด้านซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนะครับ
ได้พูดถึงการเตรียมทีมลงแข่งขันในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนัดแรก
ที่จะต้องบุกไปเยือนซาอุดิอาระเบียในวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้ที่ต้องเตรียมตัวไปเจอกับอุณหภูมิที่ร้อนสูงถึง สี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ
ซึ่งทางซิโก้ยืนยันว่าตอนนี้พวกเขาได้เตรียมตัวเอาไว้บ้างแล้วนะครับ ที่ที่ซาอุเนี่ยตะวันออกกลางเนี่ย ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนเขาก็อุณหภูมิจะประมาณสักสี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ดอยู่แล้วตอนกลางคืนสองสามทุ่มเนี่ยก็จะมาสักสี่สิบสาม สี่สิบสองอะไรประมาณนี้นะฉะนั้น ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราดูเรื่องสิ่งแวดล้อมดูเรื่องของ คุณภาพของนักเตะทั้งของเราและของเขาด้วยฉะนั้นวันนี้เราเราทำการบ้านมาพอสมควร
ดูการเสริมทัพนะครับของทีมในไทยลีกกันบ้างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจากการคว้าตัวอเล็กซานเดอร์ซิกฮาร์ดกองกลางลูกครึ่งไทยเยอรมัน
อดีตฝึกของบายันมิวนิกนะครับมาร่วมทีมในช่วงเลขสอง ก็เป็นมิดฟิลด์ในวัยเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปี
เป็นผลผลิตนะครับเยาวชนของทีมเสือใต้ที่ผ่านมาเล่นให้กับคุณเทอร์ฮักคิงสโมสรนอกลีกของเยอรมัน
แล้วก็เป็นนักเตะคนที่แปดที่ย้ายมาร่วมทีมประสาทสายฟ้าในช่วงเลขที่สองครับ